คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแม่
เน็ตไอดอลสาวสวยคนนี้อาหยวนนี่คนเสื้อชมพูเนี่ยที่อยู่ข้างๆผม

คืออาหยวนเธอเป็นเน็ตไอดอลสาวชาวไต้หวัน

แต่การมาเมืองไทยมาท่องเที่ยวของเธอจริงมีของดีของไทยเยอะมากฮะ
แต่มีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ
แล้วเธอบอกโอ้โหทำใจรับไม่ได้จริง
ต้องไปแจ้งความเลยเพราะอะไรคุณเนี่ยได้เห็นรูปข้างไหมฮะเขาบอกว่า
มีคนมากอดเธอเฉยเลยและลักษณะเหมือนโอบกอดเธอจนน่ากลัว
เธอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ทำให้มีคนที่เป็นห่วงเธอเนี่ย
แสดงความคิดความเห็นกันเยอะมากเขาบอกโอ๊ยเฉาอีกแล้วมาเมืองไทยแบบนี้
โอ้โหพอพูดอย่างนี้รู้สึกอายรู้สึกหน้าชาไงก็ ไม่รู้ ยังไงคุณรู้ไหม
เจ้าของฉายาสาวน้อยจากไทย
ได้เดินทางมาเที่ยวไทยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างในกรุงเทพนะฮะ
ทั้งวัดอรุณที่เธอใส่ชุดไทยไปทั้งร่องเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
จตุจักรไปกินของกินอะไรต่างมากมายแต่
เรื่องของเรื่องมันมาเกิดขึ้น
มันเป็นประเด็นตรงที่เธอบอกว่า
เธอถูกหนุ่มใหญ่ขอถ่ายรูปแบบแนบชิด
เอามือโอบไหล่ลักษณะคล้ายกับลวนลาม

ก่อนที่เธอจะลงเรือปรากฏว่า
เมื่อกี้มีพนักงานโอบช้อนใต้รักแร้เธอ

แล้วก็จริงเธอก็พากไปด้วยเหมือนตกใจ
แล้วจังหวะนี้ จังหวะที่โอบได้รักแร้ จังหวะนี้

ปกติเวลาที่เขาส่งผู้โดยสารลงเรือเขาต้อง
เขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยแบบนี้เลยเหรอคะ

กับเมื่อกี้ที่เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
พอมาเจออาหยวนแล้วเห็นโอ้ยู่

นี่ครับช็อตนี้
หยวนโพสต์รูปนี้พร้อมระบุข้อความว่า

เขามาขอถ่ายรูปกับฉันเขาโอบฉัน
และทำให้ฉันกลัวสุด
นี่ฮะเป็นภาพที่กระแสแฟนคลับไม่พอใจ
ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของ

ว่าคุกคามอาหยวนคุกคามเกินไปหรือไม่

ผู้ชายคนในภาพเนี่ยมาโรงพักนะฮะ

มาที่สนปากคลองศาล
ผู้ชายคนนี้คือนายอ้วนอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานดูแลนักท่องเที่ยวเรือหางยาว

ที่เข้าไปขอถ่ายรูปอาหยวนแล้วก็โอบไหล่
นี่ครับอ้วนเปิดเผยแบบนี้คุณ
พี่อ้วนนะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภา
บริเวณท่าเรือในซอยเจริญกรุง สามสิบสอง ย่านบางรัก
คือก่อนเกิดเหตุผมเห็นอาหยวนและเพื่อนชาย
ใช้บริการเรือด่วนนำเที่ยวนะครับที่พี่อ้วนเขาทำงานอยู่

ผมเนี่ยก็เลยไปขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับอาหยวนด้วย
แล้วผมยอมรับผมไปโอบไหล่เธอจริง
แต่ไม่ได้คิดจะลวนลามมีเจตนาเพียงแค่อยากถ่ายรูปด้วยเท่านั้น

อาหยวนก็ไม่ได้มีทีท่าว่ารังเกียจนะฮะ
จากภาพที่ปรากฏหากทำให้อาหยวนเสียหาย
และรู้สึกไม่ดีผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน

ว่าจะประสงค์แจ้งความเอาผิดต่อหรือเปล่า
เพราะว่าอาหยวนไปแจ้งความไว้ด้วยตัวเอง
ว่าเธอถูกเหมือนคุกคามทางเพศอะไรแบบนั้น
แต่เรื่องนี้มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลคุณ

ทีนี้มันก็มีแฟนคลับของเธอที่ตีกลับเมืองไทยว่าโอ้

จริงแล้วนะเรื่องราวและของดีในเมืองไทย
มีมากมายอยากให้คนไทยมา
นี่เมื่อกี้เห็นพี่ผู้ชายคนนี้ไหมที่เดินไปข้างหลัง

นี่เธอนะบอกแบบนี้บอกว่า
เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวจริงฮะ
เธอก็หวังว่าให้คนทั่วโลกได้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย

แล้วก็ใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปตามวัดวาอารามต่างนะ
ก็คือเดินเที่ยวแหล่งที่แบบมาแล้วมาเมืองไทยต้องเที่ยว

ใช่เธอยังยืนยันแม้จะเจอประสบการณ์ที่ไม่คาดคิด
แต่เธอก็ชื่นชมว่าไทยเป็นประเทศที่น่าเที่ยว
เธอก็ชอบประเทศไทยมากจริงค่ะ